จังหวัดสมุทรปราการไปดูจุดจบสายแว้นว่าเป็นยังไงนะคะ
รถมอเตอร์ไซค์แข่งซิ่งกันแล้วไปชนท้ายกระบะนะคะ
เพื่อนมาด้วยนะปรากฏว่าคนที่ไปชนท้ายกระบะเนี่ย
เสียชีวิตคาที่แล้วเพื่อนทำไงรู้ไหมคะ

กล้องวงจรปิดจับภาพได้เชิญค่ะ

โหทำไมมาเร็วขนาดนั้นน่ะ
เนี่ยเร็วมากประลองความเร็วกันพี่เบิร์ต
ตรงนี้ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ยี่สิบสี่นะคะ
เห็นไหมคะนี่เห็นไหมนี่คือร่างนะเมื่อสักครู่เนี่ย

เนี่ยดูอีกมุมหนึ่งก็ได้ค่ะนะคะนี่อี้จังหวะชนเต็มเลยนะคะ
ซิ่งแล้วตัวเองเนี่ยไปชนเข้ากับท้ายรถกระบะเนี่ย
ตรงนี้ชนเต็มแบบนี้นะคะ

เหลือเชื่อคงไม่มีค่ะมีแต่เหลือซากนะคะ
เพราะคนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตคาที่
แล้วเพื่อนที่แข่งมาด้วยกันเนี่ยเชื่อไหมคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ของตัวเองไปทับเพื่อนที่เสียหลักล้มแล้วอะ

เขาเอารถมอเตอร์ไซค์ของเขาที่แต่งซิ่งเนี่ย
บรรทุกมากับท้ายรถกระบะแล้วมาจอดข้างถนน
แล้วเอามอเตอร์ไซค์ลงมาเอามอเตอร์ไซค์ลงมาค่ะคุณผู้ชม
แล้วมาแข่งซิ่งกันแล้วหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ย
ปรากฏว่าไม่มีใครลงมาดูผู้ตายเลยนะ
รีบหนีเลยค่ะรีบหนีเลยเพราะกลัวความ
เลย แยกย้ายเลยรักเพื่อนมากนะคะ
อืมตอนแรกอะกรูเข้าไปช่วยเหลือค่ะ
แต่ก็เห็นว่าเพื่อนเสียชีวิตแล้วนะคะ
ก็เลยยกมอเตอร์ไซค์ที่ประสบเหตุใส่ท้ายกระบะ

ทำลายหลักฐานว่ะแต่ไม่ห่วงเพื่อน

เพราะฉะนั้นแล้วสายแว้นดูเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
ตำรวจก็เลยไม่พบหลักฐานใด
ได้แค่นำศพของผู้ตายส่งโรงพยาบาลนี่ค่ะ
ไปชนะสูตรพลิกศพตามกระบวนการของหลักนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
ทีนี้คนที่เสียใจที่สุดคนที่เศร้าที่สุดคือใคร

คุณพ่อคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะมาแสดงตัวบอกว่า
ผู้ตายเป็นลูกชายของผมเองชื่อว่าสุริเยน
กุมวาปีอายุยี่สิบแปดปี
สุริเยนเป็นนักแข่งมอเตอร์ไซค
จะได้รับรางวัลชนะเลิศมาจากสนามแข่งที่จังหวัดสุพรรณบุรี
พอทราบว่าลูกประสบอุบัติเหตุตอนตีสามโอ้โหตกใจ
นี่ค่ะแล้วก็เสียใจมากนี่นะคะหน้าตาสุริเยนนะคะ
เมื่อรู้ว่าเสียชีวิตจากการแข่งรถบนถนนสาธารณะยิ่งเสียใจ
รับว่าลูกชายเป็นคนชื่นชอบการแข่งรถมาก
แต่ปกติแล้วจะแข่งในสนามแข่งเท่านั้น
ก็เลยเชื่อว่าการออกมาแข่งบนถนนสาธารณะครั้งนี้
เป็นเพราะว่าเพื่อนหรือมีคนว่าจ้างมาให้แข่ง
นี่บอกแบบนี้นะคะตำรวจสพบางสาวทงก็เลยบอกว่า
จริงแล้วมันมีคนเจ็บอีกสองคนนะ
มีคนเจ็บอีกสองคนที่มาด้วยกันแต่อยู่อีกกลุ่มหนึ่ง
เขามีสองแก๊งเขาแข่งกัน แล้วก็สองคนนี้ไม่มีใครมาแจ้งความ ครับ
คือรีบหลบหนีไปเลยทุกคนกลัวความผิดหมดค่ะ
แต่ก่อนที่จะทำไม่ได้กลัวความผิดแล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าเพื่อนตาย
ตัวเองก็หลบหนีไปกลัวความผิดตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการ
ไปตามจับกลุ่มตัวมาให้ได้แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไป
นี่เห็นไหมถนนบางนาตราดตรงนี้คือมันมันยาวไง
แล้วกลางคืนดึกเนี่ยตีสองตีสามตรงนี้โล่งมาก
นี่คือตั้งใจมาแข่งเลยนะเพราะมีคนดูด้วยมีกองเชียร์ด้วย